คุณผู้ชมคะช่วงเวลาที่ใครทำงานมาตลอดทั้งสัปดาห์

พาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟยามบ่ายค่ะ
นอนเปรย์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
แหมคุณกมลวันการีพัฒน์รอพร้อมอยู่แล้ว

เอ็นกายลงบนเปรย์ตะข่ายอ่านหนังสือจิบกาแฟ
ในบรรยากาศสบายๆริมน้ำ
ฮ่า สดชื่นจริงๆค่ะ
ทุกคนสามารถไปพักชาร์จแบตให้ร่างกายกันแบบนี้
ได้ที่ร้านกาแฟลอยน้ำ On the River Cafe
คือจริงๆ คือตรงเนี้ยเป็นแม่น้ำ

คือเป็นโป๊ะที่ลอยน้ำได้

ทอดสายตามองแม่น้ำไกล

เปิดประตูเข้ามาก็ได้กลิ่นหอมกลุ่นของเมล็ดกาแฟสด
เมนูที่คอกาแฟไม่ควรพลาดเลย

มุมนี้คือโซน indoor ภายในร้านค่ะ
บรรยากาศจะตกแต่งให้ความรู้สึกอบอุ่น
เหมือนได้นั่งชิลๆอยู่ที่บ้านค่ะ

มองสายน้ำเจ้าพระยาค่อยๆไหลผ่านไปเรื่อยๆ

เพิ่มความหวานให้ชีวิตอีกนิด
เมนูเก๋เสิร์ฟในจานเรือ

ทานคู่กับไอศครีมวานิลา

และเมนู Honey Toast in the Jar

อร่อยถูกใจจริงๆค่ะ

สุดสัปดาห์นี้พร้อมแล้วไปใช้ชีวิต slow life สูดอากาศบริสุทธิ์ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันได้ที่ ร้านกาแฟลอยน้ำ
On the River Cafe ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญาฝั่งจังหวัดปทุมธานีค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน